ช่วงนี้เราให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านเลย
ที่ต้องทำงานหนักในการฝ่าฟันวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับ
แต่ว่ามีคุณหมอจากโรงพยาบาลกงหราที่พัทธลุง
อุปกรณ์ทางการแพทย์ขาดแคลนหมอไม่มี
เพราะว่าตอนนี้หมอเหลืออยู่ในโรงพยาบาลแค่สามคน

หมอพยาบาลทำงานมาสองเดือนแล้วแบบไม่ได้กลับบ้านเลยนะคุณนะ

อยู่ที่โรงพยาบาลกงหราจังหวัดพัทธลุงนะครับ

โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กขนาดสามสิบเตียง
มีหมอประจำโรงพยาบาลสี่คน
แต่ตอนนี้เหลือสามคนเพราะต้องกักตัวจากการสัมผัสผู้ป่วยโควิดไปแล้วด้วย
หมอเหลือสามแต่เรามีคนไข้ที่วินิจฉัยว่าเป็นโควิด สิบเก้า ที่รับเข้ารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกงหราเนี่ยห้าคนนะคุณนะ
เรามีหมอจำกัดพยาบาลจำกัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆจำกัด
เราอยากให้บุคลากรทางการแพทย์พี่น้องพยาบาลรวมถึงลูกจ้าง
ที่มีอุปกรณ์ป้องกันป้องกันตัวเองให้ดีนะ
เพื่อจะได้ดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพ
แต่ใครพอมีความสามารถทางไหนอยากจะขอให้ช่วยหน่อย
ไม่มากก็น้อยเอาที่ตัวเองไม่ลำบากนะนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของหมอที่มีอยู่ในโรงพยาบาล
อย่างจำกัดจำเคียคือหมอบอกตรงจำกัดจำเคียจริง
เหลือสามคนแต่ว่าคนไข้ห้าคน
แถมยังมีคนที่ต้องเข้าข่ายเฝ้าระวังอีกนะครับ
ใครมีความสามารถทางไหนอยากให้ช่วยเหลือไม่มากก็น้อยนะครับ
ก็บอกว่าตัวคุณหมอเองพยาบาลที่กงหราไม่ได้กลับบ้านมา
เดือนแล้วพี่พยาบาลลูกจ้างก็ไม่ได้กลับบ้าน
ส่งลูกส่งคนในครอบครัวไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้ว

แล้วก็ที่ต้นโพสต์มาจากคุณหมอที่โรงพยาบาลกงหราเองนะครับ
ก็ได้ช่วยกันแชร์ต่อ
ได้แชร์ประกาศขอรับบริจาค ของโรงพยาบาล
แล้วก็หลายคนที่บอกว่าพอจะมีของอยู่บ้างมีกำลังทรัพย์
รวมถึงส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์ทุกคนแล้วก็แพทย์ที่โรงพยาบาลกงหราด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้บอกว่าโอ้ช่วยกันนะ
เอาเท่าที่จะช่วยได้ที่เขาแชร์กันนะ
บอกว่าช่วยทั้งอุปกรณ์เท่าที่มีอยู่
แล้วก็ช่วยทั้งเรื่องของกำลังใจ
เรื่องของงบประมาณเรื่องของทุนทรัพย์อะไรเนี่ย

เพราะว่าเอาแบ่งไปสิบชิ้นเพราะผมมีสิบห้าชิ้น

นี่ไงคุณ คือถึงแม้ว่าจำนวนมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก ครับ

ทีมข่าวทีมงานรายการแชร์ข่าว
บอกว่าจะทำไปบริจาคให้โรงพยาบาลบริจาคไปแล้วเป็นพันชิ้น
เดี๋ยวพอเลิกขาวเดี๋ยวจะไปช่วยทำอีกเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ต้องคนละไม้คนละมือช่วยกันจริง
เพราะว่าวันนี้ดูตัวเลขที่คุณหมอทวีสินรายงานมาบอกว่า
มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มในสี่รายนะคะ
ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอนี่แหละค่ะ